สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการขีดเส้นใต้ประชามติครับ เป็นรายการที่สถานีโทรทัศน์ ไทยรัฐทีวีร่วมกับสถาบันสิทธิมนุษยชนสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดล
และอีกหลายหน่วยงานจัดขึ้น ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ ที่ประชาชนคนไทยจะได้ไปลงประชามติวันที่ เจ็ด สิงหาคม
การทำประชามติเป็นกระบวนการสำคัญอย่างหนึ่งในระบบประชาธิปไตยครับ เวลารัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจะเดินหน้าทำอะไรสักอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญ
ต้องไปถามประชาชนว่าประชาชนคิดอย่างไร ประเทศไทยมีการทำประชามติมาแล้วอย่างน้อยที่จำกันได้ปี ห้าสิบ เรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละครับ
แล้วร่างรัฐธรรมนูญคราวนี้เขาจะเอาไปถามประชาชนว่า ท่านจะรับหรือไม่รับอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า มันก็มีเรื่องวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยครับ
เช่น จะให้ประชาชนมาลงประชามติ แต่ว่าประชาชนไม่ค่อยได้รับรู้ว่า รัฐธรรมนูญดีหรือไม่ดีตรงไหนยังไง
เพราะว่ากระบวนการที่จะส่งสัญญาณบอกกล่าวกับประชาชนนั้นเปิดได้บางส่วน ปิดไว้บางส่วน ให้ไปอธิบายได้แต่ว่ารณรงค์ให้รับหรือไม่รับไม่ได้ก็อีหลักอีเหลือ
มีกฎหมายหลายฉบับมาเกี่ยวข้อง กฎหมายประชามติที่กกตรักษาการนั่นก็อยู่ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้ารอดจากกฎหมายนั้นอาจจะไปเจอพรบความมั่นคง ไปเจอคำสั่งคสช.และก็ถ้ามีการชุมนุมไปทิ้งกระดาษยังเจอพรบรักษาความสะอาดเลยครับ
ฉะนั้นบรรยากาศก็เลยมีความรู้สึกว่า ถูกปิดกั้นไปบางส่วน
รายการในคืนนี้พยายามจะหาคำตอบว่า ในช่วงโค้งสุดท้ายจากนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดสิงหาคม
ใครควรจะทำยังไงให้ประชาชนได้รับรู้มากกว่าที่เป็นอยู่

เหตุผลของการรับหรือไม่รับนั้นมีการแสดงความคิดเห็นได้ในคืนนี้
ฉะนั้นคืนนี้เราได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนหลายท่าน มาร่วมรายการนี้
ซึ่งจะได้ค่อยๆให้ท่านได้อธิบายว่าสิ่งที่ท่านคิดท่านคิดอย่างไร
ใครบ้างที่มาเป็นแขกเชิญคนสำคัญเจ็ดท่านในวันนี้
ท่านผู้ชมพบได้เลยครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
และนี่คือเจ็ดท่านที่จะร่วมรายการในวันนี้

เมื่อ สามสัปดาห์ที่ผ่านมา
คนคนหนึ่งไปขึ้นเวที

การเดินหน้าเข้าสู่โหมดของการ
รณรงค์เพื่อลงประชามติ

ไม่ควรจะเอาคนที่แสดงความคิดเห็น

เพราะมันจะทำให้เกิดบรรยากาศ

ผมจะเริ่มถามกับคนคนนี้ครับ

ณวันนี้บรรยากาศของการ

นะครับ คุณสุภาพครับ
คุณสุภาพกลัวผีหรือเปล่าครับ ครับ

ฮะ นะครับ หรือถ้าจะให้ผมพูดเหมือนกับ

บางคนที่รู้เรื่องก็อาจจะบอกว่า เมฆหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ บางคนบอกว่าวันนี้ไม่ใช่ แปดสิบ มีแค่ ยี่สิบ ก็อาจจะประเมินต่างกันได้ อืม ครับ
แต่ทีนี้ผมอยากจะถามต่อไปว่าใครกลัวแล้วก็กลัวอะไร
อย่างพวกผมเนี่ย ที่รณรงค์ นะครับ และถือว่าการรณรงค์นั้น ไม่ผิด แปลกนะฮะ ครับ ครับ
เรายังไม่ถึงกับรณรงค์ให้รับหรือไม่รับ แต่เราสนับสนุนให้ทุกคนมีเสรีภาพในการรณรงค์ ฮะฮะ ครับ
ตามจิตสำนึกของเขา ผมคิดว่าไม่น่าจะผิด
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าจะต้องทำอะไรไม่ให้กลัว ก็เหมือนกับให้มีแสงสว่างครับ
พวกผีอะไรต่างๆนี่ไม่อยู่หรอกครับเขาทำอะไรให้มันโปร่งใสให้ตรงไปตรงมา
ให้ชัดเจนว่า รณรงค์ไม่ผิด อันนี้ผมคิดว่าความกลัวลดลงไปแล้วสำหรับคนที่จะรณรงค์ ครับ อืมครับ
ประการที่สองผมคิดว่าคสชก็กลัวนะ กลัวอะไรนี่ผมเดานะฮะ อืม
ถ้าเดาผิดผมขอประทานโทษด้วย กลัวความไม่สงบ กลัวมีใครจะก่อวอร์ดนะครับ
มีแผน หนึ่ง สอง สาม นะครับที่จะทำให้การลงประชามติเนี่ยล้มเหลว
อย่างนี้เป็นต้น ผมอยากจะ เรียนท่านนะครับว่าอย่าได้กลัวเลย อืม
ท่านยังไม่มีข้อมูลในเชิงรับชัดเจนว่าใครจะก่อวอร์ดท่านก็ปล่อยให้บรรยากาศเป็นเสรี
ทำไมผมเสนออย่างนี้ครับ ขอเวลาอีกนิดนึง ครับได้ครับ
การลงประชามตินี่สำคัญมากนะครับ อย่างน้อยในแง่ของความชอบธรรม อืม
และมีสองเงื่อนไข ก็คืออิสระเสรีและเที่ยงธรรม ครับ
เที่ยงธรรมก็แปลว่ารณรงค์ได้เท่า ๆกัน เห็นด้วยก็รณรงค์ไม่เห็นด้วยก็รณรงค์ นะครับ ครับ ครับ
เสรีก็คือจะรณรงค์อย่างไรนะครับแสดงออกอย่างไรท่านก็แสดงออกได้โดยเสรี
แต่ตอนนี้เนี่ยการตีความกฎหมายก็ดี การบังคับใช้กฎหมายก็ดี
อย่างลุ่มๆดอนๆนะครับ อย่างที่คุณสุภาพว่าไว้อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะครับ ก็หนึ่งรณรงค์ไม่ผิด
รณรงค์ได้เสรี สามรณรงค์ได้เท่าเทียมกัน เพื่อไม่ให้การลงประชามติเสียของ ครับ ครับ
เพราะถ้าไม่นำไปสู่เสรีและเที่ยงธรรมคนก็จะบอกว่าความชอบธรรมอันเป็นผลจากการลงประชามติจะลดน้อยลง

ในห้องนี้มีคนอยู่คนหนึ่งที่จะทำให้น่ากลัวหรือไม่น่ากลัว อยู่กับคนคนนี้ด้วย
ท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวพรบประชามติ แปดข้อทำได้หกข้อห้าม
แต่ท่านขีดเส้นใต้ไว้ว่า ถ้าเขาส่งฟ้องศาลขึ้นอยู่กับศาล
เพราะมีกฎหมายอีกหลายฉบับมีคำสั่งคอสชมีพรบความมั่นคง
มีพรบคอมพิวเตอร์ มีพรบรักษาความสะอาด
อาจารย์สมชัยครับ ทำยังไงถึงจะไม่ให้เขากลัว
คืออย่างนี้ครับ เดิมในตัวพรบประชามติที่เสนอเข้าสภาเนี่ย ฮะ
เรามีประเด็นรณรงค์อยู่ นะครับว่าเราจะเปิดโอกาสให้มีการรณรงค์
อย่างเท่าเทียมกันด้วย เขียนประโยคนี้นะฮะ
เนี่ยเราจะเปิดให้แต่ละจังหวัดมีการแจ้งจดองค์กรที่ประสงค์จะรณรงค์
และให้ท่านเสนอกิจกรรมว่าท่านจะทำอะไรบ้าง
และกกตเองก็เตรียมงบประมาณตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะว่า
ฝ่ายเนี่ยจะมีเงินช่วย ห้าสิบ ล้านบาท รวมสองฝ่ายคือ หนึ่งร้อย ล้าน
นี่คือวิธีการที่เราคิดตั้งแต่เริ่มต้นนะเตรียมตั้งแต่ว่าเอาละ
จะเกิดภาพรณรงค์ทั่วไปทั้งประเทศ นะใครเห็นด้วยฝ่ายไหนก็ว่าไป
จะทำกิจกรรมอะไรก็บอกมานะเช่นจะทำสติ๊กเกอร์ จะทำคลิปวิดีโอ
เผยแพร่ทาง YouTube แต่จะทำโปสเตอร์ต่างๆ ขึ้นคัตเอาต์ต่างๆ ได้หมด นะครับอืม
โดยที่มีเงินกองกลางไว้เนี่ยฝ่ายละห้าสิบล้านนะครับ
แล้วก็ท่านทำจะทำกิจกรรมอะไรก็เสนอมา เราก็จะเป็นฝ่ายจัดสรรงบประมาณไป
นี่คือสิ่งเริ่มต้น แต่พอเข้าสู่สภานิติบัญญัติในสนชเนี่ย
เขาตัดข้อความนี้ออก พอตัดข้อความนี้ออกแล้วเนี่ย
ก็คือไม่ประสงค์จะให้มีการรณรงค์อย่างเป็นทางการ
ก็เลยเกิดการแปลความหมายสองแบบ
แบบหนึ่งคือไม่มีคำนี้เนี่ยแปลว่าทำไม่ได้เลย
นี่คือคิดแบบหนึ่ง นะฮะ อืม
อีกฝ่ายก็บอกว่าไม่มีคำนี้ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้
ก็คือยังทำได้ แต่เพียงแต่ว่าไม่มีกระบวนการในการในการส่งเสริม
ให้เกิดกิจกรรมดังกล่าวเกิดขึ้น ผมอยู่ฝ่ายหลัง ครับ
ผมอยู่ฝ่ายหลังคือผมเป็นฝ่ายที่ตีความว่า
การไม่มีคำนี้นะไม่ได้แปลว่ารณรงค์ไม่ได้
รณรงค์ได้แต่ไม่มีงบในการส่งเสริม แค่นั้นเองนะครับ อืม ครับ
แต่ว่าฝ่ายที่เขาอาจจะตีความหมายว่าลดลงไม่ได้เนี่ย
ก็ไปพูดกันว่า รณรงค์ไม่ได้เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากบรรยากาศที่เกิดขึ้นเนี่ย
แล้วก็ท่าทีของกกตที่ผ่านมาโดยตลอดก็คือว่า
เราไม่เคยไปห้ามปรามในเรื่องของการรณรงค์เลยนะครับ
ใครจะใส่เสื้อนะรับหรือไม่รับก็แล้วแต่เนี่ย
เราบอกทำได้เต็มที่ จะติดป้ายหน้าบ้านยังไงก็ติดไป
บอกว่าตัวเองจะรับหรือไม่รับให้เหตุผลไปไม่ว่า

เดี๋ยวก่อนขัดจังหวะอาจารย์นิดที่อาจารย์ว่าทำได้ทำได้นี่

นั่นไงครับก็คือขอสามอย่างครับ
ไม่เป็นเท็จ สอง ไม่หยาบคายก้าวร้าวรุนแรง สาม ไม่ปลุกระดม อืม
คือถ้าเป็น สาม อย่าง ถ้าไม่เป็น สาม อย่างนี้เนี่ย

แต่ที่ถูกจับเนี่ยทั้งหมดเข้าใจว่าประมาณร้อยกว่าคดีใช่ไหม

ผมจำได้ว่า เก้าสิบ กว่าคดีเนี่ยเป็นคดีทางด้านความมั่นคง
คือเป็นตัวเลขซึ่งหมายความว่ามาจากสาเหตุอื่น
อาจารย์สุนีครับในฐานะอดีตกรรมการสิทธิ์
ทั้งหมดที่พูดพูดกันมาเนี่ย
ในฐานะอดีตกรรมการสิทธิ์คิดยังไง

ในฐานะอดีตสสรปี สองห้าสี่ศูนย์ อ่าใช่ครับ
ทำไมเอ่อสสเอ่อรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เนี่ย
ถึงสามารถที่จะบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชน
แล้วก็เป็นที่ยอมรับมามากพอสมควรว่า

มันมาจากกระบวนการที่เปิดโอกาสให้คนได้ถกเถียง
ได้ความเห็นต่างเนี่ยเถียงกันอยู่ตลอดเวลา ครับ
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าประชาชนเนี่ยตื่นตัวกันมากแล้วว่า

ทุกคนมีบทเรียนว่าพอมันเขียนดีหรือไม่ดีเนี่ย
มันส่งผลต่อกฎหมายลูกส่งผลต่อกฎหมายเก่า
ส่งผลต่อแนวทางการบังคับใช้ของหน่วยงานรัฐทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นทุกกลุ่มเนี่ยจึงอยากที่จะแสดงความเห็นว่า
เขาอยากจะให้รัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติออกมายังไง
เพื่อจะคุ้มครองในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเป็นประโยชน์
แต่หมายถึงว่าเห็นต่างกันได้
ตอน สี่สิบ ก็เถียงกันหนักเหมือนกันนะคะ

แต่ว่าบรรยากาศที่เปิดเสรีเนี่ย
มันทำให้ สามารถที่จะถกเถียงกันได้กว้างรวมทั้งสื่อ
ตอนนี้เวทีของมันจำกัดมาก
ดิฉันทำงานอยู่กับขบวนผู้หญิงด้วย

เราพบว่า ทุกคนอยู่ในภาวะที่จัดลำบากมาก
แต่ว่าโยงไปถึงอาจารย์โคธมพูด
คนกลัวไหมคนก็ไม่กลัว คนก็ต้องพยายามจัด
เพราะถือว่าจะปล่อยให้รัฐธรรมนูญเนี่ยถูกร่างไปตามใจชอบไม่ได้
เพราะในท่ามกลางกระบวนการของการร่างเนี่ย

แล้วก็วิจารณ์ว่ามันมันยังไม่ถูกใจอย่างนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องการสิ่งที่บรรยากาศที่ดีกว่านี้
แม้แต่องค์กรผู้หญิงไปจัดก็โดนทหารห้ามบางเวที
แม้แต่วงกรแรงงานเวลาจะจัดก็รู้สึกต้องระมัดระวัง
เพราะว่าเขาไม่ใช่สถาบันวิชาการ
ขนาดสถาบันวิชาการยังโดนโดนห้าม

ก็จะอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถนำไปสู่การถกเถียงรัฐธรรมนูญได้อย่างกว้างขวาง

ครับแล้วก็ไม่สามารถไปสู่ประชามติที่มีคุณภาพได้ ครับ
อาจารย์พิชัยฮะในฐานะเป็นตัวแทนของนักวิชาการ

รณรงค์ให้คนเข้าใจรัฐมนูลได้

อันนี้หมายถึงครูคอครูขอครูคอนะ
มันแปลกไหมที่เราต้องการห้ามไปห้ามคนที่
คือผมเข้าใจว่าเหตุผลในการห้ามครั้งแรกเนี่ย
ห้ามเพราะไม่อยากจะให้คนรณรงค์ไม่รับ

พอทางนี้สวนไปว่าอ้าวแล้วพวกที่ลนรงค์ให้รับล่ะ

รณรงค์ทั้งรับไม่รับห้ามหมด
แต่ให้อธิบายข้อดีข้อเสียได้
อาจารย์คิดว่าบรรยากาศอย่างนี้มันควรจะต้อง

คือผมคิดว่าบรรยากาศมันเงียบเหงานะคุณสุภาพ

เงียบมากเมื่อเทียบกับเมื่อปี ห้าสิบ นะครับ
ทีนี้เนี่ยไอ้ความเงียบของบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ครั
ถ้าผมวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะมาจากสามเงื่อนไขหลัก ครับ
เงื่อนไขแรกก็คือว่าตัวประเด็นรัฐธรรมนูญเอง
คือประเด็นรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีความซับซ้อนมาก

ครูคอที่ไปอธิบายเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับครับ
ขนาดพวกเราอ่านเนี่ยบางทีก็ยังเข้าใจผิดเลย นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นซับซ้อนทีนี้ประเด็นซับซ้อนเนี่ย
โดยพื้นฐานโดยหลักการแล้วมันไม่เหมาะกับการลงประชามติภายใต้เวลาที่จำกัด
แล้วก็การจำกัดการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
ประเด็นที่ซับซ้อนหมายความว่ามันจะต้องมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง
แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเพื่อให้คนเนี่ยทำความเข้าใจกับ
เด็นทับซ้อนหมายถึงว่าเรามีตั้งสองร้อยกว่ามาตรา
ต้องครับ มี ใน สองร้อยมากกว่ากว่ามาตราดีก็เยอะ ไม่ดีก็มี ฉะนั้นเนี่ย มันทับซ้อนแน่ ครับใช่ ครับ ใช่
ไม่มากนักนะครับในประเทศต่างๆ เพราะว่า เขามีความเข้าใจกันอยู่ดีครับ
คือรัฐบาลของประเทศเหล่านั้นเข้าใจอยู่ดีว่าประเด็นนี้มันซับซ้อน
ทีนี้ประเด็นที่เหมาะกับการลงประชามติต้องเป็นประเด็นที่กระชับแหลมคม
แล้วก็สามารถที่จะคนเข้าใจได้ง่าย นะครับอันนั้นคือตัวประเด็นครับ
ส่วนตัวที่สองเนี่ยคือการลงประชามติในครั้งนี้เนี่ย มันเกิดความรู้สึกว่า
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างความแตกต่าง
คือหมายความว่าไปลงรับก็ไม่ได้ต่างยังไงไม่รับก็ไม่ต่าง
ครับ เพราะว่าทางคสชเนี่ยเขาก็มีแผนไว้แล้วว่าจะให้มีการเลือกตั้ง ตามรถแมพ ในปี ส อืม ครับ
พันห้าร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผลลัพธ์ไม่เกิดความแตกต่างเนี่ยมันก็ไม่ไม่ดึงดูดคนครับ
ครับอาจารย์พิชัยคิดว่าการลงประชามติคราวนี้ ลงเพราะว่ารู้ข้อดีข้อเสียของรัฐธรรมนูญ

ที่ผ่านมาทั้งครั้งที่แล้วด้วยนะครับ คือถ้าเอาประชารัฐธรรมนูญไปลงประชามติเนี่ย
ลงเพื่อแสดงความจุดยืน จุดยืนของการเมืองของแต่ละฝ่ายว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร
ส่วนประเด็นที่สามเนี่ยนะครับ คือประชามติที่จะสร้างความสนใจแล้วก็ดึงดูดแก่ประชาชนเนี่ย
มันจะต้องมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง ฮะคือหมายความว่าคือไอ้ตัวประเด็นการอภิปรายเนี่ย
มันก็จะกระตุ้นแล้วก็ดึงดูดความสนใจของคน ข้อดีข้อเสียผลสืบเนื่องที่ตามมาอะไรต่างๆ
เหมือนกับที่กรณีอังกฤษเนี่ยเราก็จะเห็นภาพชัด ก็มีการอธิบายกันอภิปรายกันเยอะ
แต่ถ้าหากว่าไม่มีการอภิปรายเนี่ย มันก็ไม่สามารถกระตุ้นความสนใจของคนได้
คนก็ก็จะเงียบกัน แล้วก็ก็ลงก็ไปไม่ลงก็ก็ไม่เป็นไรอะไรแบบเนี้ยนะฮะครับครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับมา ภาคส่วนของการเมืองสามท่าน
ท่านหนึ่งมาจากเพื่อไทย ท่านหนึ่งมาจากประชาธิปัตย์
อีกท่านหนึ่งกึ่งกึ่งการเมือง จากนปช สามท่านนี้คิดยังไง
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าครับ